คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์ที่มีเด็กพิเศษที่เขาเป็นเด็กออทิสติก
อายุสิบเอ็ดปีเดินออกไปจากบ้านแล้วปรากฏว่าไปตกน้ำ
แล้วก็จมน้ำในคลองเปรมประชากรสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ทางครอบครัวก็บอกว่าก็ยอมรับแหละว่าปล่อยให้เด็กเดินออกไปจากบ้านโดยลำพัง
ไม่ได้ตามไปดูแลก็บอกว่าอยากจะให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับครอบครัวอื่นๆด้วยนะคะ
เด็กอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กพิเศษหรือเปล่าต่อให้เป็นเด็กแบบธรรมดาปกติเนี่ยนะ
คลาดสายตาไม่ได้จริงเพราะทุกวินาทีมันมีความหมายมากอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
กู้ภัยช่วยกันนำร่างของน้องเอนามสมมุตินะคะน้องเป็นเด็กพิเศษ
เป็นออทิสติกอายุสิบเอ็ดนะคะเสียชีวิตแล้วก็ลอยอยู่ในน้ำเนี่ยในคลองเปรมประชากร
บริเวณสถานีสูบน้ำคลองเปรมประชากรเขตบางซื่อกรุงเทพ
ช่วงเย็นเมื่อวานกู้ภัยนำร่างขึ้นมานะคะ
คือน้องอยู่กับครอบครัวบริเวณชุมชนบ้านพักรถไฟบางซื่อ
มีพี่สาวคอยดูแลแต่ก็ชอบหนีพี่สาวออกไปเดินเที่ยวเล่นคนเดียวอะค่ะ
แถวแฟลต์ตำรวจก็ออกไปเดินเล่นเองตามลำพังเป็นประจำ
ทีนี้จากการคุยกับพนักงานส่งอาหารคนที่พบศพ
ก็บอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์มาส่งอาหาร
แล้วไปจอดริมคลองเหลือไปเห็นว่ามีอะไรลอยน้ำมา

พอไปดูใกล้ไปดูดีอีกทีอ้าวไม่ใช่ตุ๊กตาเป็นศพเด็ก

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนบ้านพักรถไฟบางซื่อ
เป็นบ้านพักของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
วันนี้ไม่พบพ่อแม่ของน้องเพราะว่าไปรับศพ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แต่ว่าเพื่อนบ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะ

บอกว่าปกติครอบครัวก็จะระวังอันตรายอยู่แล้ว
ก็จะระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าน้องเป็นเด็กพิเศษด้วย
เมื่อวานนี้พ่อของน้องก็อยู่ในบ้านทั้งวัน
ก็ให้น้องออกไปเดินเล่นตอนเย็นนะคะกลัวน้องจะเครียด
แต่น้องเดินไปริมคลองเปรมประชากร
อยู่หลังแฟลต์ตำรวจรถไฟอะค่ะห่างจากบ้านไปแค่ครึ่งกิโลเอง
ว่าพลัดตกคลองเสียชีวิตแล้วลอยไปสองกิโล
คนมาพบศพช่วงค่ำนะคะแล้วก็เพิ่งนำศพขึ้นมาช่วงเย็นเมื่อวาน
น้องเคยไปเล่นแถวหลังแฟลตอะไรอย่างเงี้ยบ่อย
เคยไปค่ะพ่อเขาเคยพาไปตกปลาด้วยตรงที่ตรงนั้น
เคยไปเล่นบ่อยแล้วบางทีพ่อเขาบอกว่าบางทีไปตามน้อง
บางทีพวกเพื่อนด้วยกันลุมเตะน้องตรงพื้นปูน
พ่อเขาไปเห็นพอดีน้ำเชี่ยวมากค่ะน้ำเชี่ยวมาก
แล้วทีนี้น้ำก็เลยพาลอยไปค่ะแค่ไม่ถึงสองชั่วโมงเองนะ
ทำไมมันพี่เปิ้ลก็แปลกใจว่าทำไมมันถึงไม่จมอะ
ทำไมมันถึงลอยขึ้นมาได้ คงกินน้ำไปหลายอึกแล้วมั้ง
ล่าสุดนะคะตำรวจนครบาลบางซื่อก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ในเส้นทางที่น้องเดินไปถึงคลอง
เหตุการณ์นี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นอุทาหรณ์

จะได้ไม่เกิดเหตุสลดในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ